ซูเปอร์ไต้ฝุ่นเนพาตักซึ่งถือว่าเป็นพายุที่รุนแรงที่สุดในรอบกว่า หกสิบ ปี
ที่พัดขึ้นไต้หวันก็ได้เคลื่อนตัวออกจากเกาะไต้หวันแล้วนะครับ
แล้วก็กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่จีนโดยได้สร้างความเสียหายครั้งใหญ่
เกิดน้ำท่วมดินถล่มอาคารบ้านเรือนหลายหลังพังเสียหาย
แล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตไป สอง คน บาดเจ็บอย่างน้อย เจ็ดสิบ คนครับ
พายุไต้ฝุ่นเนพาตักได้เคลื่อนตัวเข้าสู่เมืองไถตรงบนเกาะไต้หวัน
ด้วยความเร็วลมศูนย์กลางถึง สองร้อยสามสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เมื่อช่วงก่อนรุ่งสางวันนี้ส่งผลให้เกิดฝนตกหนักแล้วก็ดินถล่ม
ในพื้นที่ชายฝั่งตะวันออกของเกาะไต้หวันนะครับ
จากนี้ยังเกิดน้ำท่วมพื้นที่การเกษตรและถนนหลายสายในบริเวณภูเขา
อาคารบ้านเรือนหลายหลังพังเสียหาย
ล่าสุดมีรายงานผู้เสียชีวิตแล้ว สอง คน บาดเจ็บอย่างน้อย เจ็ดสิบ คน
ก่อนหน้านี้ทางการไต้หวันได้เร่งอพยพประชาชนกว่า หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย คนออกจากพื้นที่
เพื่อเตรียมรับมือกับความเสียหายที่จะเกิดขึ้น
ขณะนี้มีบ้านเรือนกว่า สี่แสนหลังคาเรือนที่ไม่มีไฟฟ้าใช้
รถไฟรถไฟความเร็วสูงต้องหยุดให้บริการตลอดทั้งวัน
และเที่ยวบินระหว่างประเทศ สามร้อย เที่ยวบิน
รวมถึงเที่ยวบินภายในประเทศอีก สองร้อยห้าสิบสี่ เที่ยวบินถูกยกเลิก
เปอร์ไต้ฝุ่นในพาตักนับว่าเป็นไต้ฝุ่นที่มีความรุนแรงเป็นอันดับที่สอง
ในประวัติศาสตร์ไต้หวันนับตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง เป็นต้นมา
โดยในช่วงเวลานี้ของทุกปีก็มักจะเกิดไต้ฝุ่นขึ้นเป็นประจำในพื้นที่ทะเลจีนใต้
ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ พายุมรกตได้พัดถล่มไต้หวัน
จนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตกว่า เจ็ดร้อย คน สร้างความเสียหายกว่า หนึ่งแสนล้านบาท
และเมื่อเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาสามสิบ นาทีของวันนี้ตามเวลาท้องถิ่น
เปอร์ไต้ฝุ่นในพาตักก็ได้เคลื่อนตัวออกจากชายฝั่งตะวันตกของไต้หวันแล้ว
ว่าซุปเปอร์ไต้ฝุ่นในพาตักจะอ่อนตัวลงและกลายเป็นพายุโซนร้อน
ก่อนที่จะเคลื่อนเข้าจีนในวันพรุ่งนี้
ทางการจีนได้ประกาศเตือนภายในระดับสีส้มซึ่งรุนแรงเป็นอันดับสอง
คาดว่าพายุเนพาตักจะทำให้เกิดฝนตกในช่วงเช้าพรุ่งนี้ที่เมืองเซียเหมินมณฑลฟูเจียน
และคาดว่ากระแสลมแรงน่าจะทำให้เกิดความเสียหายในมณฑลฟูเจียนแล้วก็เจ้อเจียงนะครับ
อิทธิพลของพายุลูกนี้ยังส่งผลไกลไปถึงฟิลิปปินส์ครับ
ซึ่งทำให้เกิดฝนตกหนักมีน้ำท่วมขังในเขตพื้นที่ต่ำของกรุงมะนิลา
มีโรงเรียนและสถานที่ราชการหลายแห่งต้องหยุดทำการ
รวมถึงยกเลิกเที่ยวบินในประเทศไปหลายเที่ยวครับ